ไปดูกันต่อที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงวิ่งโร่แจ้งความหาตำรวจเลยค่ะ
บอกว่าถูกอดีตสามีกระชากไปตบทำร้ายร่างกาย
แล้วก็จะข่มขืนเธอด้วยแต่เคราะห์ดีที่เธอหนีรอดออกมาได้ทันนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านที่ซอยหมอย้อยตำบลสุรศักดิ์ในอำเภอศรีราชา
ผู้เสียหายคือนางสาวจารุวัลกลิ่นมณฑานะคะเป็นชาวสุพรรณบุรี
นางสาวจารุวัลเนี่ยเลิกรากับสามีซึ่งก็คือนายวรวิทยาสุขแสง
ประมาณสักหกถึงเจ็ดเดือนก่อนแล้วล่ะเพราะทะเลาะกันประจำ
ทะเลาะกันจนถึงขั้นเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เลยตัดสินใจเลิกแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่สมุทรสาคร
แต่ว่าให้อดีตสามีเนี่ยเลี้ยงลูกสาวสองคนวัยสองขวบกับสี่ขวบ
ทีนี้วันเกิดเหตุค่ะเธอนั่งรถโดยสารจะไปหาลูกสาว
ทีนี้จังหวะที่กำลังนั่งรอที่จะพบหน้าลูกสาวอยู่ที่บ้าน
เนี่ย นายวรวิทย์อดีตสามีก็กลับมาที่บ้านพอดี
แต่ไม่ได้กลับมาในสภาพปกตินะคะเมาแอกลับมาเลยค่ะ
ก็เลยทะเลาะกันอีกครั้งแล้วก็ทะเลาะกันแรงด้วย
นายวรวิทย์ลงมือทำร้ายร่างกายเธอคือกระชากเธอไปตบ
แล้วก็ลากเข้าไปในห้องนอนกะจะข่มขืนเธอก็สู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ
สามารถหนีออกมาได้แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้าช่วยเหลือ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะ สภาพของอดีตสามีนายวรวิทย์เนี่ย
คือเมาไม่รู้เรื่องนอนแบบน็อกอยู่ในห้องนอนนะคะ
ตำรวจเขาก็ควบคุมตัวเอาไว้ก่อนแล้วก็นำตัวฝ่ายหญิงไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพศรีราชา นางสาวจารุวรรณบอกว่า
ไม่ขอแจ้งความดำเนินคดีใดทั้งนั้น
เพราะยังคงต้องให้อดีตสามีเนี่ยเลี้ยงลูกสาวทั้งสองคนอยู่
แต่ที่โทรแจ้งตำรวจเป็นเพราะว่ากลัวแล้วก็อยากกลับสมุทรสาครให้ได้เร็วที่สุด
ตำรวจก็เลยพาเธอขึ้นรถโดยสารกลับสมุทรสาครไปเลย
ส่วนผู้ก่อเหตุในวรวิทย์เนี่ยตำรวจก็เลยไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้เลย
เพราะว่าไม่มีการร้องทุกข์แจ้งความไว้